มาดูบรรยากาศเมื่อวานนี้สำหรับเกี่ยวกับพิธีทางศาสนา
สำหรับการบำเพ็ญกุศลของศพนางสาวนัทธนิชาเชิดชูบุพการี
หรือว่าน้องอินดารานักแสดงที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์
เราจะเล่าข่าวต่อกันเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงของการรับศพ
การเชิญดวงวิญญาณการรดน้ำศพบรรยากาศสวดพระอภิษฐรรม
แล้วก็คำเปิดเผยจากคุณบินบรรลือฤท

เกี่ยวเนื่องกับน้องทามสาวธอม
รวมถึงความเสียใจของเพื่อน
แล้วก็ประเด็นเรื่องของคดีการหาสาเหตุการเสียชีวิต
รวมถึงเรื่องของโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ
อาถรรพ์หมายเลขเจ็ดที่คนโซเชียลเขาขุดขึ้นมา
ก็มีเหมือนกันรวมอยู่ในข่าวนี้กันเลยนะฮะ
เลียงเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นก่อนนะคะช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
เริ่มต้นตั้งแต่ที่นางลัดดาอุตวัฒน์ซึ่งเป็นแม่ของน้องอิน
พร้อมด้วยญาติและเพื่อนชายคนสนิท
เดินทางมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

โดยในหนังสือรับรองการเสียชีวิตของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาล
ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องอิน
คือสันนิษฐานว่าศีรษะได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากอุบัติเหตุ
ส่วนผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของผู้เสียชีวิต
ตอนนี้คณะแพทย์อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
จากนั้นครอบครัวของน้องอินค่ะเดินทางไปทำพิธีพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือบริเวณถนนกาญจนาภิเษกนะคะก่อนถึงสะพานข้ามทางรถไฟเชียงราก
ซึ่งระหว่างทางแม่ของน้องอินได้โปรยเหรียญ
เพื่อขอทางเป็นตามความเชื่อนะคะและเรียกชื่อของน้องอินไปด้วยตลอดทาง

พระภิกษุสงฆ์ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณและเอาเงินเหรียญจำนวนแปดบาท
วางไว้ที่โคนต้นกล้ามปูซึ่งเป็นจุดที่น้องอินขับรถไปชนเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาที่จุดนี้ประมาณห้านาทีด้วยกัน

โดยคุณแม่เรียกให้น้องอินขึ้นรถตามไปด้วยค่ะ
ฟังเสียงช่วงบรรยากาศที่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุก็คือต้นก้ามปูค่ะ
สอน ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ข้าพเจ้า มาขออันธรรม ทางศาสนา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ข้าพเจ้า เพื่อไปประกอบพิธีธรรม
วิญญาณเล่ร่อนทั้งหลาย จงช่วยเปิดทาง
ให้ดวงวิญญาณ ของนางชื่ออะไร ให้ดวงวิญญาณ ของนางสาวนันทิชาเชิดชูบุปการี
ตามรถ ตามรถ ตามร่าง ตามร่าง ตามพระคุณเจ้า ตาม
ตามญาติพี่น้อง
หลังจากเสร็จพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องอิน
ครอบครัวของน้องอินนำร่างของน้องอินมาตั้ง
สำหรับพิธีรดน้ำศพที่วัดราชสิงหอนย่านเจริญกรุง
ซึ่งพิธีรดน้ำศพก็เริ่มตั้งแต่ช่วง สิบหก นาฬิกาเมื่อวานนี้
ใช่นะครับซึ่งบรรยากาศภายในพิธีรดน้ำศพ
ก็มีครอบครัวมีญาติและเพื่อนดารานักแสดงมากันหลายท่าน
ก็อย่างก้าวจิรายุละอองมณี
นางสาวคาริยานิฮุตนักแสดงช่อง๓
ทยอยมาร่วมไว้อะไรบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
กระทั่งนายบินหรือว่าท็อปบรรลือฤทธิ์
เจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
พร้อมกับนายเอกพันธ์หรือว่าคุณไทยบรรลือฤทธ
เดินทางมาถึงก็ได้เริ่มพิธีรดน้ำศพ

จากนั้นมีการนำร่างของน้องอินบรรจุโลง
คุณแม่คือนางรัฐดาผู้เป็นแม่ได้บอกว่า
ไม่ต้องห่วงแม่แม่ขออโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
ก่อนที่จะนำร่างบรรจุลงโลง
เคลื่อนศพไปตั้งที่สาราหน้าเมน
เพื่อทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมต่อไปนะครับ
ให้สัมภาษณ์ของคุณแม่เมื่อวานนี้นะครับ
หลายคนก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของคุณแม่
ซึ่งคุณแม่เองนะครับก็ยังมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย

คุณแม่บอกว่าแม่บอกน้องไปว่าไม่ต้องห่วงแม่
ขอให้น้องไปสู่สวรรค์เลยและขอให้มีความสุข
เรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทันหันมาก

แต่ช่วงเปิดประตูเข้าบ้านในคืนก่อนหน้านั้นนะครับ
หรือว่าวันก่อนหน้านี้นะครับ ก็รู้สึกขนลุกสู้
เชื่อว่าน้องมารอแม่อยู่ที่บ้าน
ตรงกับที่เพื่อนของลูกสาว
ที่พี่สาวได้ไปถามพระอาจารย์คนหนึ่งถึงเรื่องของน้องอิน
พระอาจารย์บอกว่าน้องอินก็มารอแม่อยู่ที่บ้านเหมือนกัน
น้องอินยังพูดว่าเขาห่วงแม่
แต่อันนี้คุณแม่บอกก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่านะ

แต่ว่าตอนนั้นคุณแม่ไม่ได้ไปสอบถามพระอาจารย์เอง
และในวันที่คุณแม่เข้าไปในบ้านแล้วบอกมีอาการขนลุก

คือก่อนที่จะเข้าบ้านบอกน้องอินแม่มาแล้วนะ

ให้มาเข้าบ้านคือเหมือนเรียกลูกเข้าบ้าน
คือตอนนั้นแม่ก็บอกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแหละว่าน้องอินจะมาหาหรือเปล่า
นะครับแต่สิ่งที่เชื่อสิ่งที่เชื่อเพราะว่าตอนคุณแม่ไปถึงบ้านญาติที่อยู่ติดกันเนี่ยนะ แล้วก็ มีญาติ
ติเนี่ยเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังบอกว่าลูกเนี่ยวิ่งมาบอกว่าอาอินมาอาอินมา เออ คนข้างบ้านซึ่งเป็นญาติ
และเด็กบอกว่าอาอินมาอาอินมาดังนั้น
ผู้เป็นแม่ก็เลยเชื่อนะครับ แล้วก็ผู้เป็นแม่หลังจากนั้นก็เลยเรียกลูกกลับบ้าน ฟังที่คุณแม่เล่าให้
ฟังหน่อยฮะ มีแต่ว่าเปิดประตูเข้าบ้านขนลุกสู้เลย ขนนี่ลุก นานมากเข้าไปในบ้านก็ยังเป็นอยู่ รู้สึกรู้สึกได้เลยค่ะมันไม่ได้เป็นปกตินะคะ รู้สึกได้ใช่ไหม
ชื่อว่าน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านแล้ว
ก็พอดีหลานหลานที่เป็นลูกของพี่สาวนะคะ
เขาก็มีเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ไปถามพระอาจารย์ที่แบบเก่ง
พระอาจารย์เขาคุยกับน้องเราก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านแล้ว
พอดีวันนั้นแม่ไปที่สอนอเพื่อจะไปดู
ไปสอนอทำเรื่องแล้วก็จะไปแวะที่ จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์

คือน้องมารอแม่อยู่ที่บ้าน
พระท่านบอกมันสวนกัน
แล้วเสร็จก็แม่กลับบ้านไป
กลับบ้านไปแล้วก็ญาติที่อยู่ติดติดกับบ้านแม่

เขาบอกว่าเด็กมันก็วิ่งไปตรงประตู
ก็บอกอาอินมาอาอินมาอาอินมาคือคือคือบ้านเขาอะ
ตรงที่เด็กอยู่นั่นเป็นห้องรับแขกไงก็ติดประตูมุ้งรวดอยู่
แล้วพอดีมีคนเขาเปิดประตูจะเอารถออกแล้วเขาก็วิ่งไป
พอดีในห้องนั้นมันติดกล้องวงจร
แต่ว่าเขาติดไว้ธรรมดานี่แหละเพื่อที่จะดูลูกเขาว่า
ดูเด็กไงเดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันอะไร
พอดีแม่เขากำลังจะเดินหันหลังไปที่ครัว
ลูกก็วิ่งไปที่ประตูไออินมาไออินมา

แม่เขาก็มา ออก้าอะไรนะอาอินมาอย่างเงี้ย
นี่แหละพอออก้าหลานตัวน้อยบอกอาอินมาอาอินมา
คุณแม่บอกเชื่อเลยว่าลูกมาหาที่บ้านจริงนะครับ
ดังนั้นแม่ก็เลยเรียกลูกเข้าบ้านนะครับ
แล้วก็แม่บอกว่าพอเรียกลูกเข้าบ้านเสร็จนะ
พูดเสร็จปุ๊บเปิดประตูเข้าไปในบ้าน

แม่คิดว่าน้องอินอยู่กับแม่ตลอดนะครับ
แต่แม่อยากให้น้องอินไปสบายไม่ต้องห่วงแม่แล้ว

เพราะชาตินี้น้องอายุน้อยเจอกันชาติหน้า
ขอให้เขาเกิดเป็นลูกแม่อีกให้อยู่กันนาน
จากนี้แม่จะหมั่นทำบุญให้
ถ้ามีโอกาสคุณแม่บอกว่าอยากจะบวชชีพรามนะครับ
เราก็ถามถึงเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
คุณแม่บอกไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตมันคงเป็นอุบัติเหตุ
น้องอินไม่เคยมีศัตรูไม่เคยปองร้ายใคร
ตั้งแต่มีเรื่องมาแม่ไม่เคยเปิดดูทีวีเลยนะ
ไม่รู้ว่ามีกระแสหรือว่าคอมเมนต์อะไรบ้าง
เพราะว่าเราเสียใจอยู่ไม่อยากรับรู้อะไร
หลังจากนี้นะครับจะเอาอัฐิไปลอยอังคารที่สัตหีบ

เพราะว่าแม่มีลูกคนเดียวแม่อยู่คนเดียว
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเก็บแล้ว
คุณแม่ก็กล่าวด้วยน้ำตานองหน้านะครับ
เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็จะไปสัมภาษณ์คุณพ่อของน้องอินเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าคุณพ่อของน้องอินคือคุณพ่อวิวัฒน์เนี่ย
ไม่ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวอย่างใดนะครับ

ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาร่วมงานของน้องอินเมื่อวานนี้นะคะ

เป็นคนสนิทของครอบครัวน้องอิน

เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลำดับเหตุการณ์ให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
การลำดับเหตุการณ์ของคุณบินบรรลือฤทธิ์สำคัญมาก
แล้ววันนี้ก็กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งครับ
น้องอินฝ่าฝนจากพัทยาไปหาสาวธอม
งอนกันระหว่างทางคาดว่าไม่ชินถนนจนชนสยอง
นะฮะ ค่ะ คุณบินได้พูดถึงอุบัติเหตุก่อนเบื้องต้น
บอกว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการขับรถเร็วและไม่ชินกับเส้นทางส่วนลำดับเหตุการณ์คุณบินเล่าให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องอินไปเที่ยวกับเพื่อน
พัทยาประมาณ สี่ถึงห้า คนก็คือจะไปเช่าห้องแล้วก็จะนอนด้วยกันที่พัทยา
แต่ทีนี้ประมาณห้าทุ่มได้โทรหาเพื่อนสนิท
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยนะคะซึ่งชื่อว่าไทม์เป็นสาวหล่อ
เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
และไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีนี้น้องอินต้องเดินทางไปหาไทม์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยก่อนหน้านี้เพื่อนของน้องอินนะคะเล่าให้ฟังบอก
อินบอกว่าเบื่อเบื่อแล้วก็เลยโทรหาไทม์ว่าไปหาได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้ไทม์อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
คือช่วงประมาณสี่ทุ่มนะคุณบินเล่าให้ฟัง
บอกว่าสักสี่ทุ่มน้องอินก็โทรไปหาน้องทาม
บอกว่าเบื่อแล้วไม่อยากอยู่พัทยาแล้ว
เดินทางไปหาที่อายุทยาได้ไหม

จะเดินทางไปอายุทยาระยะทางกี่กิโลเมตร
ไทม์ก็ตอบกลับน้องอินบอกว่าประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร
น้องอินบอกไม่เป็นไรสักชั่วโมงกว่าเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ซึ่งไทม์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้อิน

กว่าจะมาถึงด้วยระยะทาง สองสามร้อย กิโล

ดังนั้นถ้าอินจะมาเกินเที่ยงคืน
อย่ามาเลยเดี๋ยวมันจะดึกไป
อันนี้เป็นเสียงสนทนาระหว่างอินกับไทม์

และทีนี้ทางฝากฝั่งของน้องอินกับเพื่อน
น้องอินบอกเพื่อนว่าจะไปงานซึ่งคุณพ่อเตรียมไว้
เป็นงานที่เป็นงานทำบุญให้กับคุณย่า
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนี้บอกกับเพื่อนนะ
ตั้งแต่เช้าก็เลยต้องขอตัวก่อนละกัน
บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวขอตัวกลับก่อน
จะไปอายุทยาเพราะว่าพ่อโทรมาตาม
แต่ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเราเช่าห้องนอนด้วยกันแล้ว
และเราไปเที่ยวคอนเสิร์ตกันมาเดี๋ยวพักผ่อนก่อนไหม
อาบน้ำและพักผ่อนก่อนและประมาณตีห้าค่อยออกน่าจะทัน

และในขณะที่เพื่อนเข้าไปอาบน้ำออกมาน้องอินขับรถออกไปแล้ว
ใช่นะครับแล้วคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าคุณบินเขาคุยกับน้องทามนะถึงลำดับเหตุการณ์
เมื่อสักครู่นี้ผมเล่าถึงช่วงประมาณสี่ทุ่มใช่ไหม
ที่เดินทางออกจากพัทยาเพื่อจะไปอายุทยา
หลังจากนั้นมีช่วงเวลาอย่างไรบ้าง
ฟังเสียงของคุณบินบรือฤทธิ์เขาเล่าให้ฟังหน่อยครับ ประมาณสัก เกือบตีสอง น้องอินยังไม่ถึงอยุธยาเลยแต่บอกกับไทม์ว่าอีกประมาณห้าสิบกิโลจะถึงอยุธยาณตอนนั้นไทม์อยู่อยุธยา แล้วไทม์ก็บอกว่าตอนนี้อยุธยาฝนตกหนักมาก ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วไม่ต้องมาแล้วให้ตีรถกลับกรุงเทพเลยว่ามันมันฝนตกแล้วมันอันตรายมาบอก

เปิดเผยได้ไหมว่าเราคบกันอะไรประมาณอย่างนี้

แต่ด้วยความที่อารมณ์อะไรไม่รู้

ที่น้องอินไม่พอใจนิดหน่อยกับน้องทาม
น้องทามก็บอกไปก็ระหว่างทางน้องทามบอกตลอดว่า

หญิงก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วค่อยคุยกัน
ก็วางสายไปตอนนั้นตีสองครึ่งนะครับวางสายไป
อันนี้วางสายไปประมาณสองนาทีไทม์ก็โทรหาใหม่
น้องอิงก็รับรับก็คุยกันอีกไม่ถึงนาทีบอก
น้องเอ๋บอกโอเคกำลังจะถึงแล้วเดี๋ยวกำลังจะรีบขับรถ
แล้วก็วางใหม่ จนกระทั่งน้องทามก็ไม่ได้โทรตาม
ตีสามโทรมาไม่มีการติดต่อไม่มีการอะไรแล้วทั้งนั้น
โทรไปประมาณสิบยี่สิบรอบสามรอบก็ไม่มีการติดต่ออะไรทั้งนั้นแล้ว
ก็นี่แหละครับก็เป็นช่วงไทม์ไลน์ที่คุณบินบรรลือฤทธิ์เขาเล่าให้ฟัง

ตลอดช่วงคืนตั้งแต่สี่ทุ่มจนกระทั่งห้าทุ่มเที่ยงคืน
ตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยนะครับ
เพราะว่าไทม์เขาบอกเขาคุยกับอินตลอดทางเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ถามอยู่ตลอดว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
อินก็บอกใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับ
แต่ว่าไทม์ก็บอกว่าช่วงนี้ฝนตกนะยุธยา
ขับรถต้องระวังด้วยนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกัน
จนกระทั่งดึกดื่นเที่ยงคือตีสามแล้วคุณ
น้องอินไม่สามารถติดต่อ
ขออภัยน้องทามไม่สามารถติดต่อน้องอินได้แล้ว

ตีสองครึ่งโทรไปครั้งล่าสุด
แล้วก็ไม่ได้โทรอีกเพราะน้องอินบอกว่าเดี๋ยวจะถึงแล้ว
บวกไปอีกครึ่งชั่วโมงก็โทรอีก

พอติดต่อไม่ได้น้องทามก็บอกว่าสงสัยจะงอนกัน
และอินก็คงจะกลับไปที่คอนโดที่กรุงเทพแล้ว

น้องทามมารู้ข่าวการเสียชีวิตของน้องอินอีกครั้ง
ก็ตอนเก้าโมงเช้านะครับ
ส่วนคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับก็ยังบอกว่า
ขณะที่กู้ภัยไปเจอรถและร่างของน้องอินในช่วงเช้านะ

คาดว่าน้องอินจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ดังนั้นพอไล่เลียงไทม์ไลน์ที่ได้คุยกับน้องทามแล้ว
คุณบินบรรลือฤทธิ์จึงคาดว่า
น้องอินน่าจะประสบอุบัติเหตุในช่วงเวลาประมาณตี๓
และในขณะประสบอุบัติเหตุฝนตกหนักถนนลื่น
และไม่มีรถใดผ่านมาทางนั้น
ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องหน้ารถของใครใด
และไม่มีพยานในจุดเกิดเหตุ
รวมถึงไม่มีใครที่เข้าที่จุดเกิดเหตุและช่วยเหลือน้องอินได้
อันนี้เป็นคำไล่เลียงคำบอกเล่าของคุณบินบริษฐ์นะ
ซึ่งการคาดการณ์ที่บอกว่าน้องอินน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
เพราะว่าในช่วงที่กู้ภัยไปถึงไปจับตัวของน้องอินเย็นหมดแล้ว

ทีนี้น้องทามนะคะเป็นคนที่ถูกระบุว่า
พูดคุยกับน้องอินทางโทรศัพท์เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ทามสาวธอมคนสนิทของน้องอินที่ถูกระบุ
ก็อยู่ในอาการโศกเศร้าอย่างหนัก

แต่ได้ยืนยันกับคุณบินบรรลือฤทธิ์
บอกว่าน้องอินไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์

ตอนช่วงที่คุยโทรศัพท์กันคือปกติมาก

คำว่าแบบนั้นหมายถึงไม่ได้มีอาการเมาอะไรเลยเนี่ยนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการรีบขับ
ประกอบกับช่วงนั้นฝนตกหนักถนนลื่น

เพราะตำรวจบอกว่าไม่มีรอยเบรกเลย
อย่างไรก็ตามเธอบอกเสียใจอย่างหนักเลยนะคะ

ส่วนเพื่อนอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวลิตาคาลิยานิฮุต
เป็นนักแสดงเพื่อนสาวคนสนิทของน้องอิน
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกน้องอินเป็นเพื่อนที่ดี
คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาที่มีปัญหา
รวมถึงเป็นคนกระตันยูต่อครอบครัวและรักคุณแม่มาก
จะทำทุกอย่างเพื่อคุณแม่มาโดยตลอด
นอกจากนี้นะคะเพื่อนสาวของน้องอินยังเล่าว่า

ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องอินที่เดินทางไปชมคอนเสิร์ตด้วยกัน

เล่าให้ฟังว่าประมาณตีหนึ่ง

น้องอินบอกกับเพื่อนบอกคุณพ่อโทรตาม
ให้กลับไปร่วมงานคุณย่าที่พระนครศรีอยุธยาด่วน

และบอกว่าคุณพ่อโทรตามหลายครั้งแล้วด้วย
จากนั้นก็เดินทางออกไปทันทีค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะบอกว่าหลังจาก พิธีสวดพระอภิธรรมศพเสร็จเรียบร้อย

ทำให้คนทั้งสาราวัดตกใจ
เพราะว่าหนึ่งในผู้ร่วมงาน

เป็นลมหมดสติในงานนะคะ

ก็เลยทำให้คนในศาลาเนี่ยค่อนข้างตื่นตกใจเหมือนกันนะคะ

เมื่อวานทางตำรวจแล้วก็พิสูจน์หลักฐาน
ได้ไปลงพื้นที่ยังจุดเกิดเหตุนะครับ
เก็บรวบรวมหลักฐานต่าง
ก็มีทั้งรองผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับพันธุ์ตำรวจเอกสง่าศรีสรรญานนท์นะครับ
แล้วก็มีทั้งทางด้านของ พันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สิริเทพภูมิกับสพบางปะอิน
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดพระนครสิทธิยา
เข้าตรวจที่เกิดเหตุหาหลักฐานเพิ่มเติม

โดยพันธุ์ตำรวจเอกสง่าเปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้น พบว่าช่วงเกิดเหตุ

น้องอินขับมาเพียงลำพังบนถนนไม่มีร่องรอยการเบรก
และจากจุดที่รถตกถนนรถได้ถลายไปไกลกว่า หกสิบ เมตรนะฮะ
ชนต้นไม้ต้นกล้ามปูใหญ่อย่างรุนแรง
ส่วนโทรศัพท์ยังไม่พบ

พบเพียงเศษชิ้นส่วนของโทรศัพท์
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นชิ้นส่วนโทรศัพท์ของน้องอินหรือไม่นะครับ
รองผู้การจังหวัดพระนครสิทธิยาก็เปิดเผยอีกนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ยังไม่มีพยานบุคคลหรือว่าภาพวีดีโอจากในรถ
แล้วก็จากคนทั่วไปมาเป็นหลักฐานนะ
ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ถนน
โดยรอบแล้วก็ที่รถยนต์อย่างละเอียด
เพื่อสรุปให้ได้ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาจากอะไร
แต่ตำรวจก็ยังตั้งประเด็นไว้ห้าประเด็นคือหนึ่ง
สภาพถนนลื่นเพราะฝนตก

ใช้มือถือระหว่างขับรถหรือไม่
เมาและ ห้า ปัจจัยอื่นเช่นตกใจเพราะรถคันอื่นตัดหน้าหรือไม่
แต่ที่สำคัญต้องสอบถามญาติแล้วก็เพื่อนว่าน้องอิน
ขับรถไปที่ไหนหรือกลับมาจากที่ไหน
ตอนนี้ก็จะประสานคุณบินบรรลือฤทธิ์มาให้ข้อมูลสำคัญด้วย
เพราะว่าคุณบินบรรลือฤทธิ์เขาเปิดเผยไทม์ไลน์
ที่บอกว่าได้คุยกับน้องทามมาด้วยนะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ได้ประสานไปแขวงทางหลวงปฐุมธานีปรับพื้นถนนช่วงคอสะพาน
ไม่ให้เป็นคอสะพานที่ทำให้รถกระโดด
แล้วก็มีการติดตั้งป้ายเตือนแล้วก็ดูแลเรื่องของแสงสว่าง
บริเวณจุดอุบัติเหตุของน้องอินนี้เพิ่มเติม
เพราะว่าถือว่าเป็นจุดเสี่ยงด้วยนะ
คอสะพานอาจจะทำให้รถที่มาด้วยความเร็วเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกได้
และจากการที่ถูกระบุว่าตรงนี้เป็นคอสะพาน
แสงสว่างอาจจะไม่เพียงพอด้วยประกอบกับฝนตกหนักและไม่ชินทาง
แล้วก็หลังจากนี้ตำรวจจะได้ประสาน
ผู้ที่รับผิดชอบก็คือทางหลวงมาดูแลจุดตรงนี้เพิ่มเติม
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะทราบว่าจุดตรงนี้สภาพมันเป็นแบบไหน
มันอันตรายยังไงตรงคอสะพานเนี่ยนะฮะ
ลงพื้นที่ไปนะคะได้ไปสำรวจจุดเกิดเหตุ
พบว่าบริเวณที่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
มีสะพานข้ามคลองวังแตง
โดยบริเวณคอสะพานมีลักษณะสูงกว่าพื้นถนน
ทำให้รถถ้าวิ่งมาด้วยความเร็วเมื่อขึ้นสะพานแล้วลงพื้นถนน
รถจะเสียการควบคุมก็คือการเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
กินเลนข้างทางคือเบี่ยงซ้ายแล้วกินเลนไปเลยนะคะออกซ้ายไปเลย
จากนี้คนขับถ้าขับมาจุดนี้ต้องสังเกตช่องทางซ้ายมือด้วย
เพราะเป็นจุดที่จะมีรถที่มาจากทางหลวงหมายเลข๓
ที่มาจากปฐุมธานีบางประหันมาบรรจบตรงนี้พอดี
ประกอบกับพื้นผิวถนนมีลักษณะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะจากมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ซึ่งประจำในพื้นที่เปิดเผย
บริเวณดังกล่าวมีอุบัติเหตุหลายครั้งจนทำให้มีคนเสียชีวิต
ซึ่งอุบัติเหตุส่วนมากจะเกิดจากผิวถนนที่ไม่ราบเรียบ

และนี่ค่ะมีการเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย

และลักษณะการเบี่ยงการบีบของเลนเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะที่กู้ภัยบอกก็บอก
เกิดจากการเปลี่ยนเลนแบบกระทันหัน
เพราะว่าถ้าสมมุติเราขับลงสะพานพอดี
และมีรถที่เบี่ยงมาจากซ้ายพอดี

แล้วถ้ามีรถตามหลังมาก็จะเกิดอุบัติเหตุชนท้ายกัน
คือเลนส์มันแปลกนะเมื่อกี้เท่าที่เห็นนะฮะ
ค่ะส่วนเรื่องราวอาถรรพ์สิ่งเร้นลับ
ความเชื่อที่หลายคนคิดว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้บริเวณนี้เกิดอุบัติเหตุ
บ่อยครั้งกู้ภัยบอกว่ามีชาวบ้านที่ขับรถผ่านบริเวณดังกล่าว

ชาวบ้านที่ขับรถผ่านแบบนี้บอกมักจะเห็นเงาดำอยู่ข้างทางบ้าง
วิ่งออกมาตัดหน้ารถบ้าง
ฟังเสียงกู้ภัยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ
จะเห็นเป็น ลักษณะเหมือนเงาดำบ้าง
คืออยู่ก็คืออยู่ข้างทางอะไรลักษณะนั้นนะครับ
เหมือนอยู่ข้างทางแล้วก็คือบางทีก็มีสิ่งเหมือนกับว่า

แต่ทุกคนก็ไม่ได้ใส่ใจว่าจะต้องแบบ

แต่คือเล่าให้ฟังลักษณะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเงาดำอะไร
ณะเนี้ยครับ ส่วนมากที่เจอกันในเงาดำๆเนี่ยเจอกันในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืน

ส่วนในโลกโซเชียลนะฮะได้มีการพูดถึงเรื่องของอาถรรพ์เลขเจ็ดคุณ
ซึ่งน้องอินโพสต์นะฮะได้โพสต์เฟซบุ๊กขายสินค้าล็อตสุดท้าย
เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม
น้องอินได้เสียชีวิตวันที่เจ็ดเมษายนเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
ชาวเน็ตบางคนบอกว่าหากนำเลขเจ็ดทั้งสามตัวมารวมกันจะได้
ซึ่งเท่ากับอายุของน้องอินพอดิบพอดี
แล้วก็มีบางคนได้แสดงความเห็นนะครับว่าทางโหราศาสตร์เลขเจ็ดหมายถึงการเดินทาง
ซึ่งน้องเดินทางไปไกลแสนไกลแล้วนะครับในโลกโซเชียลก็ต่างแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอินนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมทางไลน์หน้าจอก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอินมา
แต่หลายท่านนะฮะก็ช่วยกันรณรงค์เรื่องการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
บอกว่าคนเราเวลาขับรถขับราอย่าลืมนะฮะ
นึกถึงคำว่าสตินึกถึงความว่าไม่ประมาท
แล้วก็นึกถึงคำว่าผู้อื่นด้วยที่ร่วมในท้องถนนนะครับ
ก็ช่วงสงกรานแบบนี้ช่วงเทศกาลแบบนี้
ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะฮะนี่คือเรื่องราวความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของน้องอิน
ดาราสาวที่กำลังจะมีอนาคตนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เองก็ยังคงมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพนะคะ ที่วัดราชสิงขรนะคะ